ข่าวนี้คุณผู้ชมเป็นใครก็เสียความรู้สึกต้องบอกกันตรง
งงทั้งวัดโรงพยาบาลส่งศพผิดแจงวุ่นร่างคล้ายกัน
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับกู้ภัยต้องรีบบึงรถมาเลยฮะ
เข้ามาในสาราวัดสว่างอารมณ์นะครับที่ตะบนเมืองเก่า
นะครับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ
เอาร่างผู้เสียชีวิตมาส่งมอบให้กับญาติที่กำลังจัดงานศพอยู่
จากนั้นก็เอาร่างของผู้เสียชีวิตที่นอนอยู่บนเตียงเนี่ย
เตรียมรถน้ำศพขึ้นรถครับ
แล้วจะพาไปส่งญาติที่แท้จริงที่จังหวัดสุพรรณบุรี

ศพที่ต้องมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่สาราวัดสว่างอารมณ์เนี่ย
ต้องเป็นศพของนางสมนึกคล้องต้ออายุห้าสิบแปดปี
ญาติไปรับศพที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศ
เพื่อจะนำมาบำเพ็ญกุศล
พอมาถึงวัดเปิดดูญาติตกใจครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่นางสมนึกฮะ
เป็นใครก็ไม่รู้โทรกลับไปโรงพยาบาลเลยนะครับ
ซึ่งก็สามารถนำร่างของนางสาวสมนึกเนี่ย
ที่ถูกสลับไปให้ญาติอีกคนนึงน่ะนะฮะ
คือเอาไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย
มาสลับคืนได้อย่างถูกต้อง

ไม่ติดใจเอาความนะเพราะเรื่องแบบนี้มันผิดพลาดกันได้
คุณหมอชาติชายคล้ายสุบันรองผู้อำนวยการ

แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ยอมรับความผิดพลาดคือมันเกิดจากทั้งศพทั้งสองเนี่ย
คือมีรูปภัณฑ์สันธารคล้ายกัน

คือไม่น่าไม่น่าหาย
อะไรหายระเบิดป้ายข้อมือฮะ
ป้ายข้อมือเนี่ยถ้ายังส่งไม่ถึงญาติไม่น่าหายครับ
เมื่อได้รับแจ้งจากญาติว่าศพสลับกันก็ประสานงานสลับคืนให้
และโรงพยาบาลยินดีรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นทั้งหมด
และจะนำกรณีนี้ไปร่วมประชุมกับผู้บริหารป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีกครับ
ผมขอชื่นชมนะโรงพยาบาลเจ้าพระยาภัยภูเบศนะครับ
ที่นะครับรับผิดชอบแล้วก็แก้ปัญหาให้ครับ